คุณผู้ชมไปร่วมทำบุญด้วยแล้วก็ไปส่องเลขเด็ดกันด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
ตามนักร้องหนุ่มสายมูน้องก๊อตจิรพัฒน์ไปกันหน่อย
หลังจากที่สร้างองค์ปู่อนันตนาคาราชเสร็จเมื่อวานนี้วันเสาร์ที่ห้า
พัฒน์เนี่ยเขาบอกเลยนะว่าเขาเนี่ยเป็นสายมูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยถือเลิกงามยามดีจัดพิธีบวงสรวงเบิกเนตรองค์นาคราชเก้าเสียนที่บ้านของเขาเลย ค่ะ
บ้านเขาเนี่ยบ้านเลขที่หกสิบสี่หมู่สี่อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาลสินธุ์นะคะ
แบบนี้ก็ทำเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตมีชาวบ้านญาติพี่น้องมาร่วมงานกันเยอะเลยนะ
ดูสิคะว่าภายในงานเนี่ยมีแฟนคลับเดินทางมาจากต่างจังหวัดทั้งภาคใต้ภาคอีสานมาร่วมพิธีบวงสวงในครั้งนี้
ซึ่งหลังจากที่ทำพิธีเสร็จสิ้นแล้วแน่นอนค่ะอย่างที่พลอยเกริ่นไปในช่วงต้นเรื่องตัวเลขก็มีมาฝากกันด้วย
ขอบคุณน้องก๊อตมากเลยนะที่ส่งภาพบรรยากาศมาให้กับพี่บันเทิงไทยรัฐตลอดเลย
และเลขทูปในงานบวงสวงครั้งนี้เอาช่วยกันดูค่ะ

แม่เห็นเป็นเลขเก้าได้ไง ถูกต้องศูนย์หกห้าเรือนขวัญพูดถูกแต่ว่ามันก็อาจจะสลับที่กันได้
เลขหกอาจจะเป็นเลขเก้าหรือจะเป็นห้าศูนย์หก หกศูนย์ห้าว่ากันไปแล้ว

สามเก้าศูนย์ ถ้ามองกลับหัว เอาล่ะ อะได้นะอย่างที่เรือนขวัญว่าเป็นเลขสามเลขเก้าต้องมองแบบกลับหัวกลับหัวไง

อันนั้นก็ได้เหมือนกัน

ฉะนั้นขอให้คุณผู้ชมโชคดีในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้เด้อ
ภาพเลยค่ะเขาขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่มันต้องโหยิ้วหน่อย

วานนี้ค่ะถือเลิกงามยามดีนะคะวันที่ห้าเดือนแปดปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเสาร์ห้า

ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะซึ่งแน่นอนบ้านเลขที่เอาให้ก่อนเลยคุณผู้ชม
ฟังอีกครั้งบ้านเลขที่เต้ายองนะคะหมอลำชื่อดังเมืองไทยยุคนี้คือ
หนึ่งสี่เก้า เออนะคะ
ซึ่งเป็นบ้านที่กรุงเทพมหานครนะคะโดยมีพี่น้องร่วมวงแล้วก็คุณพ่อบุญธรรมค่ะ
คุณพ่อเอ๊ะค่ะเนี่ยก็เดินทางไปร่วมงานด้วยนะคะและแน่นอนค่ะก็มีลูกทุ่งค่ะ
ลูกทุ่งสาวนุชนันค่ะนำพระพุทธรูปมาเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ให้กับหนุ่มเต้ายองด้วย
ตามภาพที่เห็นนี่แหละค่ะโดยพ่อเอนะคะก็บอกกับพี่แจ๊กกะรีนค่ะ
พอเราเห็นขึ้นบ้านใหม่เสร็จปุ๊บยังไงส่งไปถามทันทีเลขที่บ้านเอ้ยไม่ใช่

ยังไงสบายดีหรือเปล่าถามเขาก่อน
บอกว่าจริง ๆ แล้ว คือว่าเต้ายองนี่มาเฮ็ดเวียก มาทำงานอยู่กรุงเทพเนี่ยบ่อยหลาย
ก็เลยสร้างบ้านที่นี่เอาไว้เอาไว้มาพักพิงเอาไว้พักผ่อนไม่ต้องไปพักโรงแรมแล้วค่ะ
แต่นี่ยังไม่เป็นการขึ้นบ้านขึ้นบ้านใหม่อย่างเป็นทางการนะคะ
อันนี้ซ้อมก่อนเดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวจะชวนพวกเราไปเลย
อันนี้ทำเป็นการแบบส่วนตัวไปก่อนคนในครอบครัว
เพราะว่าพวกเราสามคนจะต้องไปไป ใช่นะคะไปขอเลขที่เขาด้วย โห
ไปขอให้เขาจุดทูปด้วยแต่วันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะคะ
ก็ตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะเราสามคนก็ขออวยพรให้บ้านของเต้ายองที่กรุงเทพ
ค่ะอยู่เย็นเป็นสุขเฮงปังดังกว่าเดิมด้วยจ้า
เออ บ้านสวยนะ
ก็ดีนะไม่ต้องไปเช่าโรงแรมเขาอยู่นะก็ซื้อบ้านไปเลยก็แล้วกัน
แล้วพระอาจารย์ที่มาเจิมทำพิธีให้เนี่ยดังเลยนะ